ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ

อันนี้เนี่ยมันเป็นที่จอดรถจะใช้คำว่าส่วนกลางก็ได้
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นร้านร้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ทั้งร้านกาแฟร้านที่ให้เช่าชุดแต่งงาน
มาใช้พื้นที่จอดรถตรงนี้เหมือนกัน
แต่ปรากฏว่าสองร้านนี้มีการจอดขวางกัน
พอขวางกันก็ต้องเรียกให้มาเขยิบรถ
พอเขยิบรถแล้วเดินแล้วไหล่เกี่ยวกัน

เนี่ยกลายมาเป็นตบตีกันแบบนี้เลยนะคะ

ต้องบอกก่อนว่าฝั่งร้านกาแฟเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคนนะ
เขาจะไปโรงพยาบาลเพราะว่าพี่สาวป่วย
แต่ว่ารถของร้านเช่าชุดแต่งงานมันจอดขวางอยู่แบบนี้

ไปเรียกเจ้าของร้านเช่าชุดแต่งงานให้มาขยับรถหน่อย
แต่พอเจ้าของร้านเช่าชุดแต่งงานมาขยับรถให้
มันกลายเป็นเรื่องถึงขั้นตบตีกันเลยนะคะ

จังหวะที่ผู้หญิงร้านกาแฟเนี่ยขึ้นไปนั่งบนรถแล้วเนี่ยนะ
ปรากฏว่าทางฝั่งร้านเช่าชุดแต่งงานเนี่ย

แล้วจะไปแย่งโทรศัพท์มือถือออกมา

ก็เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เขามีการถ่ายคลิปเอาไว้

จะไปหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาแล้วก็มาลบคลิป
แต่ท้ายที่สุดแล้วพอมันมีเรื่องกันค่ะ
ทั้งสองฝ่ายก็เลยต้องไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนพระยาสัจจาที่ตำบลเสม็ด

ฝั่งเจ้าของร้านเช่าชุดแต่งงาน

มันเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะต้องใช้ร่วมกัน
แต่อีกฝ่ายนึงอะก็คือร้านกาแฟเนี่ย
ชอบจะมาเขียนกระดาษโน้ตแปะเอาไว้หน้ารถลูกค้า
คือเขียนต่อว่าหยาบคายบ้างไม่หยาบคายบ้าง

จนทางฝั่งร้านให้เช่าชุดแต่งงานเนี่ยชินแล้ว
แล้วบางทีเนี่ยร้านกาแฟต้องอย่าลืมนะ
เวลาลูกค้าคุณมาจอดรถขวางทางฝั่งผม

อันนี้ร้านเช่าชุดแต่งงานเขาบอก
ซึ่งตำรวจบอกว่าเรื่องการดำเนินคดี
มันจะต้องดูว่าจะแจ้งความหรือไม่อย่างไร

แล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นยืนชี้อยู่หน้ารถ

กระดาษที่ฝากฝั่งร้านกาแฟเขาเขียน
ต่อว่าแล้วก็มาเหน็บไว้ ก็แรงนะ

เราฟังความจากฝั่งร้านให้เช่าชุดแต่งงานแล้วใช่ไหมคะ
เรามาฟังความจากฝั่งร้านกาแฟกันบ้าง
ผู้หญิงฝั่งร้านกาแฟเนี่ยบอกว่าโอ้โห
ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยนะมีปัญหาตลอดเลย
ทะเลาะกันตลอดเรื่องที่จอดรถนี่แหละ
แล้ววันที่เกิดเหตุพี่สาวของเธอคนนี้ค่ะป่วย
แล้วรถของร้านเช่าชุดแต่งงานมาจอดขวางทางอยู่

ก็เลยเดินไปบอกให้ร้านเช่าชุดแต่งงานมาขยับรถหน่อย
แต่ฝั่งร้านเช่าชุดแต่งงานบอกว่าไม่ขยับจะขยับให้ทำไม
ทีนี้แหละมันก็เลยมี ปัญหากัน เป็นเรื่องเลย
เออ เนี่ยเอาจริงนะคุณทัศนัย นี่ ๆ ๆ โอ้โฮ
พอร้านเช่าชุดแต่งงานบอกไม่ขยับเนี่ยนะ
แต่ท้ายที่สุดร้านเช่าชุดแต่งงานก็มา ขยับ ให้นะ ก็ต้องขยับแหละ

แต่ไอ้ที่มันต้องตบตีกันเนี่ย
เป็นเพราะว่าจังหวะที่ฝั่งร้านเช่าชุดแต่งงาน

มีการเอาไหล่มากระแทกกับฝั่งร้านขายกาแฟ
จังหวะเมื่อกี้แหละไหล่กระทบกันนิดนึง ใช่
แล้วคนที่โดนกระทบคือฝั่งร้านกาแฟเขาป่วยอยู่
มันก็เลยทำให้คนป่วยคนนั้นน่ะ
ทุบคนที่มากระแทกไหล่ไปทีนึงด้วยความโมโห
ส่วนเรื่องที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีการเขียนกระดาษโน้ต
ต่อว่าเรื่องการจอดรถขวางไปติดไว้หน้ารถเนี่ย
ฝั่งร้านกาแฟเขาบอกว่าไม่จริง ไม่เป็นความจริง อืม
แต่ว่าวันเกิดเหตุยอมรับว่าเอากระดาษโน้ตไปวางไว้จริง
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำ
แต่ไอ้วันที่เกิดเรื่องกันถึงขั้นเนี่ยทะเลาะวิวาดกันเนี่ย
อันนี้ทำ เพราะว่าอยากให้จอดรถให้เป็นระเบียบ
เนื่องจากที่ร้านก็มีรถต้องเข้าออกตลอดเหมือนกัน
ทีนี้ค่ะพอเรื่องไปถึงตำรวจ

พยายามเจรจากลายเกลี่ยทั้งสองฝ่ายให้ปรับความเข้าใจ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ต้องจอดรถร่วมกัน
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ทั้งสองฝ่าย
แต่เวลาจอดขวางอย่างนี้จอดแนวนอนอะ

อย่างที่เราเล่าไปเมื่อช่วงเช้าแหละ

คุณแก้จากการที่คุณจอดเป็นสองแถวซ้อนกัน

มันก็จะไม่มีใครขวางใครมันก็ออกได้แล้ว